เรื่องของโรงงานระเบิดที่บางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ

ดาราดาราที่มีบ้านอยู่ระแวกใกล้เคียง

บางคนบ้านห่างกันประมาณสักหกร้อยเมตร

โอ้โหเจอลูกไฟบรรลัยกันขนาดนี้เนี่ย

ไล่เลี่ยงกันหนีไปเหน็บไปฮะ

น้ำตาลชะลิตาบ้านอยู่ใกล้โรงงานห่างประมาณสักสามกิโลเมตร
เฮ้ยตั้งสามไม่ฮะแค่

โอ้โหแล้วไฟมันอย่างนี้เคมีมันขนาดนั้นอะ

คุณแม่เขาก็บอกว่ามันรุนแรงมากแรงขนาดบ้านทั้งหลัง

มองหน้ากันเลิกลากรีบหนีอบพยพออกมาจากบ้านฮะ
เพราะว่ามันไฟติดแล้วมันระเบิดเป็นระยะระยะ
ก่อนที่จะหายไปก่อนที่จะไปนะ
ไปออกจากบ้านเนี่ยน้ำตาลมีการโพสต์

เรือดำน้ำที่ซื้อมาเนี่ยช่วยอะไรได้ไหม
โอ้โหสถานทีเดียวเนี่ยลุงสะดุ้งเลยนะ
กับเรื่องราวเรื่องนี้ที่คนแรกอีกคนนึง

ไม่ต้องมองใครแล้วฮะมองซ้ายมองขวา
เก็บกระเป๋าเพ่นด่วนเลยฮะพี่กุ๊บกิ๊บ

เพราะฉะนั้นต้องไปก่อนแล้วในจุดเกิดเหตุเนี่ย
ดูแล้วไม่รู้ล่ะตอนนั้นประเมินไม่ได้
แต่ดูอย่างเดียวคือรู้ว่ามันอันตรายจริง
ขยับต่อไปที่หนุ่มรูปหล่อฟุกจิระฮะ
บ้านห่างมาประมาณสักห้ากิโลเมตรอันตราย

กันออกมาจากบ้านกันหมด อพยพ
อพยพใช่ไหมนี่ใคร ฟุกใช่ไหม อพยพหนีเหมือนกัน ใช่ค่ะ อ่าฮะ
และตอนหนีข้างนอกถนนใหญ่นะปกติถนนมันจะใหญ่มาก

เมื่อวานนี้รถติดสนั่นเลย
เพราะต่างคนก็ต่างเพ่นต่างคนก็ต่างหนีเหมือนกัน
พระราม ห้า เออ โซนนี้เหมือนกัน แถวๆนั้นแหละ ค่ะ เออ ฮะ
ออมสุชาก็ต้องอบพยพหนีออกจากบ้านตัวเองเหมือนกัน
เพราะอยู่ไปไม่มั่นใจว่าควันไฟมันจะแรงขนาดไหน

ไปก่อนดีกว่าฮะเพ่นหนีออกจากบ้านตัวเองมาก่อนดีกว่า
แต่เชิญต่อคนนี้โตโน่
พี่โตโนภาคินบอกเตือนภัยเลยนะความรุนแรง
แต่ว่าพี่โตโน่คือไม่ได้ถ่ายตอนที่เกิดเหตุนะ
แต่ถ่ายเหตุการณ์คือเอาภาพนี้มาโพสต์ว่ามันรุนแรงจริง
พี่โตโน่เป็นไงบ้านห่างหกร้อยเมตร

คือถ้ายืนตรงหน้าบ้านผมว่าไฟมันจะวูบมาที่หน้าได้
ตอนที่มันระเบิดเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
หรือพี่หนุ่มกะลาพี่หนุ่มกะลาก็โพสต์ภาพ
ควันดำพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า
พี่หนุ่มกะลาบ้านห่างจากโรงงานที่เกิดเหตุเนี่ย

หนีออกมาจากบ้านแล้วเพราะไม่มั่นใจว่าสถานการณ์มันจะร้ายแรงไปมากกว่านี้หรือเปล่า
ส่วนอีกท่านหนึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจด้วย

ดูภาพฮะนี่คือโรงงานปากกาของแก
โรงงานพังพินาศหมดแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นกระจกหน้าต่างหลังคาแตกละเอียดยิบเลย

ไม่ใช่บ้านโรงงานของคุณสุวริศสยามวาลา

พอคำว่าเป็นหลักร้อยเมตรเนี่ยมันคืออันตรายโดยสิ้นเชิง
และเนี่ยโรงงานของคุณสุฮริสสยามวาลา

พังพินาศยับเยินไปหมดแล้ว
หรืออีกท่านหนึ่งฮะบ้านไม่อยู่แถวนี้หรอก

พี่ก้องห้วยไร่เนี่ยโพสต์ภาพเจ้าหน้าที่

ออกมาจากจุดเกิดเหตุเพราะว่าบาดเจ็บฮะ

หดหูนะเว้ยคุณค่าชีวิตพวกเราเนี่ย

รถฉีดน้ำแรงแรงอะ

จีโน่เหรอ ไม่แน่ใจ ที่เอาไปสลายม็อบ

คือรถจีโน่เนี่ยแสนยานุภาพรุนแรงเหลือเกิน

ฝูงชนนะครับเพราะว่าความรุนแรงของการฉีดน้ำเนี่ย

ดับเพลิงไอ้แดงเหลืองของกู้ภัยของอบต.

ปรูด ข้ามกลุ่มควัน นู่นไงนี่ไง

สามารถบรรทุกน้ำได้ทีนึงนะเอาแบบเต็มเลยนะ

คุณจะใส่โฟมเหรอคุณจะใส่สารเคมีเหรอ
มันพุ่งไปตรงเป้าหมายได้เลย

เขาก็ไม่ต้องเสี่ยงด้วยเพราะว่าระยะในการฉีด

นี่แหละพี่ก้องห้วยไล่เขาก็เลยโพสต์ออกมา
ไว้ว่าเป็นรถคันนี้หรือเปล่า

แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์โรงงานระเบิด
ที่บางพลีสมุทรปราการเหมือนกัน ครับเออ